เมื่อช่วงเย็นที่ผ่านมาค่ะที่นนทบุรีมีผู้ชายคนนึงเป็นช่างไฟ
ปีนขึ้นไปบนเสาไฟนะคะบอกว่าจะไปจำสายไฟอะ

แต่เหมือนกับข้อศอกไปโดนสายไฟแล้วไฟช็อตอ่า
ร่วงตกลงมาตัวพาดอยู่กับเนี่ยพาดอยู่แบบเนี้ยครับ
เสียชีวิตคาที่ตรงนั้นค่ะ เหตุการณ์เกิดขึ้นเมื่อช่วงเย็นนะคะ
ปากซอยหนึ่งในหมู่บ้านมิตรประชาอำเภอเมืองนนทบุรี
ผู้เสียชีวิตคือนายสุรศักดิ์รอสูงเนินอายุยี่สิบสาม
เป็นชาวตำบลบางศรีเมืองอำเภอเมืองนนทบุรี
เป็นช่างไฟค่ะของบริษัทเอกชนแห่งหนึ่ง
เสียชีวิตก็คือในลักษณะที่
สายเคเบิ้ลโทรศัพท์อะค่ะเกี่ยวรั้ง
อยู่ในซอกรักแร้ร่างห้อย
ติดอยู่กับเสาไฟแบบเนี้ยนี่นะคะ
เจ้าหน้าที่การไฟฟ้านครหลวงนนทบุรีมาตัดกระแสไฟ
นำรถกระเช้ามาช่วยนำร่าง
ของผู้เสียชีวิตลงมาวางบนพื้นก็ค่อนข้าง
ลำบากทุลักทุเลพอสมควรตำรวจสภ.ปากเกร็ด
จากสถาบันนิติวิทยาศาสตร์ก็มาตรวจสอบ
นะคะ คือก่อนเกิดเหตุนายสุรศักดิ์ ครับ
เพื่อนร่วมงานอีกสามคนมาติดตั้ง
เดินระบบไฟฟ้าแรงสูงให้กับปั๊มน้ำมัน
ที่กำลังก่อสร้างอยู่ใกล้กับจุดเกิดเหตุตรงนี้
นายสุรศักดิ์ปีนขึ้นไป
บนยอดเสาไฟฟ้านะคะเพื่อจะจำพ่วง
สายไฟแรงสูงเข้าปั๊มน้ำมันครับเหมือนกับว่าไม่ทันระวังตัว
ข้อศอกไปโดนสายไฟแรงสูงพอดีโดนไฟช็อต
ร่วงลงมาแล้วก็ค้างอยู่ที่สายเคเบิ้ลแบบนั้นนะคะ
แต่ตำรวจบอกว่าก็ต้องเดี๋ยวตรวจสอบข้อได้จริงเพิ่มเติม
เรื่องเสาไฟฟ้าอะไรพวกนี้นี่
อันตรายจริงฮะอันตรายจริง